เดี๋ยวนี้ขโมยมีทุกรูปแบบและขโมยทุกอย่างจริงนะคะ
พระนครศรีอยุธยาลูกสาวเจ้าของร้านรับติดตั้งดาวเทียมค่ะ
ถอดรองเท้าแตะไว้หน้าบ้าน
ก็ต้องถอดไว้เนอะไม่ค่อยมีใครใส่เข้าบ้าน
ปรากฏว่าตื่นมาเช้าอีกวันหนึ่งรองเท้าแตะหายไปค่ะ
ตอนแรกก็หรือไปลืมถอดไว้ที่ไหนหรือเปล่านะ
พอไปดูกล้องวงจรปิดภาพที่เห็นเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะดู
เนี่ยสองสามีภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เลี้ยวรถกลับมาเนี่ยค่ะ
ฝ่ายสามีที่เป็นคนขี่เนี่ยไม่ได้สวมรองเท้าเห็นไหมเห็นไหมเท้าเปล่าเห็นไหม
แล้วคนซ้อนคือภรรยาก็ถอดรองเท้าตัวเองให้สามีใส่
ส่วนภรรยานั้น เดินมองซ้ายมองขวามาที่หน้าร้าน
เอาเท้าเสียบเข้ารองเท้าแตะที่จอดเอาไว้หน้าประตูแล้วเดินขึ้นรถ
ขี่ออกไปเลย เฮ้ยแบบนี้มันมันง่ายไปเปล่าอะ เออ อืม
โมยแม้กระทั่งรองเท้าแตะค่ะ
คือโอ้โหมันก็ไม่ใช่ของที่มันจะหาซื้อไม่ได้มันก็หาซื้อไม่ยากอะนะ
แต่ลองฟังมูลค่าก่อนอาจจะเป็นเพราะมูลค่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ
นางเพ็ญโฉมใจสว่างวัยสี่สิบสามปี
เจ้าของร้านที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังว่ารองเท้าแตะคู่ที่ถูกขโมยเนี่ย
ลูกจอดเอาไว้หน้าร้านแล้วก็เข้าบ้านไปนอนไง
ทีนี้เช้า ยี่สิบสอง กันยายนปรากฏว่า
เอ๊ะรองเท้าที่จอดไว้มันหายไปไหนละนั่น
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู
จริงแล้วเนี่ยคำว่ารองเท้าแตะมันก็ไม่ได้

แต่แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขโมยรองเท้า

คือสองคนมีมอเตอร์ไซค์ขี่นะ
ดูก็ไม่น่าจะลำบากอะไรทำไมต้องขโมยรองเท้าอะ

ก่อนหน้านี้มีคนร้ายเคยมาขโมยต้นไม้

เออแต่ไม่ได้แจ้งความเพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
จนกระทั่งรองเท้าแตะก็โดนขโมยเลยสุดท้าย
เอาขอโพสต์ลงโลกออนไลน์เป็นเรื่องเตือนภัยหน่อยละ
หรือเป็นคนเดียวกันที่มาเอาต้นไม้เข้าไป